คุณผู้ชมค่ะตั้งแต่เข้าฤดูฝนมานะคะในระยะนี้เป็นช่วงที่ประเทศไทยของเรานะคะมีฝนตกมากที่สุดค่ะ
ยังเหลือเวลากันอีกหนึ่งเดือนนะคะก่อนที่เราจะต้องเข้าสู่หน้าแล้งเพราะฉะนั้นอย่าลืมรีบสำรองน้ำเอาไว้ใช้กันด้วย
ซึ่งในปีนี้นะคะแน่นอนค่ะว่าภาคเหนือและภาคอีสานจะเข้าฤดูหนาวก่อนใคร
ค่ะคุณผู้ชมในระยะนี้ประเทศไทยยังคงพบฝนตกอยู่นะคะ
โดยภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางมีปริมาณฝนเฉลี่ยใกล้ๆกันค่ะ
ประมาณร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่
ส่วนภาคตะวันออกดูเหมือนฝนจะเยอะหน่อยนะคะในช่วงนี้ค่ะ
สุดสัปดาห์นี้มีฝนตกประมาณร้อยละ หกสิบถึงแปดสิบ ของพื้นที่คลื่นสูง สอง เมตรค่ะ
ขณะที่ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยทั้งสองฝั่งนะคะ
มีฝนฟ้าขนองร้อยละ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ของพื้นที่ค่ะคลื่นไม่สูงมากนักนะคะ
ช่วงนี้สูง หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะ
ปิดท้ายกันที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลค่ะ
ฝนยังตกกระจายค่ะคุณผู้ชมร้อยละ สี่สิบถึงเจ็ดสิบ ของพื้นที่
อุณหภูมิไม่ร้อนมากนักนะคะอยู่ที่ สามสิบห้า องศา
เพราะฉะนั้นในระยะนี้ไปไหนมาไหนก็คำนวณเวลากันด้วยค่ะ
คุณผู้ชมคะมีงานวิจัยนะคะที่ชี้ว่า
ทานน้ำแข็งที่ใหญ่ที่สุดในคั่วโลกใต้
ใกล้ละลายลงค่ะซึ่งถ้าหากละลายลงเนี่ย
จะส่งผลกระทบนะคะให้ระดับน้ำทะเลในโลกเราสูงขึ้นค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ